ไปดูอุบัติเหตุที่ปราจีนบุรีนะครับ
พ่วงเบรกแตกแล้วก็แหกโค้งลงเขาโทน
คนขับถูกหัวรถทับจนเสียชีวิตด้วยนะฮะ
ขณะที่ภรรยาของเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับคุณผู้ชม
มีคลิปจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย โอ้ยแล้วเอกแจ๋วเลย โอ้ย เนี่ยแหละ
เป็นเหตุการณ์ระทึกนะฮะเมื่อรถใหญ่แหกโค้งขณะที่ลงเขาโทนนะครับ
เป็นนาทีที่รถบรรทุกพ่วงเสียหลักแหกโค้งลงเขาโทนบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสิบ ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
โดยตำรวจสพวังขอนแดงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรี
ก็รุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถบรรทุกพ่วงฮีโน่สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าสามแปด นครราชสีมาพลิกตะแคงข้างถนนนะฮะ
น้ำตาลทรายที่บรรทุกมาในรถพ่วงตกกระจายเต็มพื้นถนนครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ตรวจสอบบริเวณหัวรถพ่วงพบร่างของนายอนุชาแซ่ตั้งอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงคันนี้ถูกหัวรถพ่วงทับจนเสียชีวิต
ส่วนเบาะหลังนะครับพบผู้ได้รับบาดเจ็บหายปลาร้าหักก็คือนางหนูเจนกองแก้วภรรยาของคนขับรถพ่วง
เจ้าหน้าที่ได้เร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขณะที่กระบะตัวพ่วงก็ได้ชนกับรถกระบะ
แล่นสวนทางขาขึ้นเขา
รถกระบะได้รับความเสียหายด้านหน้ากระโปรงรถ
แต่คนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
นางหนูเจนภรรยาคนขับบอกว่าบรรทุกน้ำตาลทรายมาจากอำเภอพิมาย
จะไปส่งที่ท่าเรือแหลมชะบังที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็พอมาถึงจุดเกิดเหตุขณะที่รถพ่วงกำลังจะลงเขา
สามีก็ใส่เกียร์ต่ำแต่ว่ามันเข้าเกียร์ไม่ได้คุณ
เกียร์มันน่าจะมีปัญหาและสามีก็บอกว่ารถเนี่ยเบรกไม่ได้แล้ว
ทั้งตัวเธอและสามีก็ตกอกตกใจนะครับแต่สามียังมีสติพยายามประคองรถ
พร้อมกับบีบแตรบอกรถคันอื่นว่ารถพ่วงของเขากำลังมีปัญหา
แล้วก็บอกให้นางหนูเจนรีบปีนเบาะคุณ
จากเบาะหน้าย้ายไปอยู่เบาะหลังนะครับ
ตัวภรรยาตัวนางหนูเจนบอกว่าตอนนั้นสามีนะยังมีสติรู้ตัวตลอดเลย
พยายามประคองรถให้ได้แต่รถมันแล่นลงเขาแบบเร็วมาก
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุสลดดังกล่าวและทำให้ตัวสามีเสียชีวิต
ส่วนตัวภรรยารอดมาได้เพราะทำตามที่สามีบอกนะครับ
ซึ่งเธอเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ